สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power

กลับมาสู่ช่วงเวลานาทีทองของพ่อค้าแม่ค้า
ที่หน้าแผงกันแล้วล่ะครับ
และวันนี้เราจะไปแจกทรัพย์รับโชค
กันที่ตลาดชัดชัยตลาดสดกลางเมืองหัวหิน

จะสนุกสนานชื่นบานใจกันขนาดไหน
ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ช่วงขอตอบตลาดแตก ค่ะ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับอยู่ในช่วงนะครับ
ขอตอบตลาดแตกนะครับผม

กระเป๋า อะไรอะ ไขมันเต็มที่เลย
เดี๋ยวมันต้องมีเงินทุนมามอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาด
ถูกต้องเรามาพร้อมกับคำถามห้าคำถาม
กับเงินรางวัลห้าพันบาทนะคะ
ต้องมอบให้ด้วยนะช่วยช่วยกันช่วยกัน
มอบแต่ไม่เกี่ยวกับค่าตัวใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
นี่มันห่วงเงินงบ

ไปมอบเงินทุนให้เขาไป นะ ว้าว

จะมีของกินอะไรนะถูกใจคุณผู้ชมบ้างนะคะ

ที่นี่ครับตลาดชัดชัย
ตลาดใหญ่เก่าแก่อยู่ใจกลางเมืองหัวหิน
เป็นตลาดที่มีชื่อเสียงคู่บ้านคู่เมืองหัวหิน
มากว่า แปดสิบ ปีเลยทีเดียว

เป็นแหล่งรวมของสดใหม่ใหญ่ดีเชียวล่ะครับ

หมึกไข่มีนะคะ ที่ร้านมีที่แพ็คที่ซีลให้อร่อยใหม่ด้วยนะคะ แวะมาดูได้ค่ะ

อีกทั้งของกินมีมากมายหลากหลายเลิศรส
น่าลองลิ้มเชียวล่ะครับ

ใครมาหัวหินแล้วไม่ได้มาที่ตลาดชัดชัยแห่งนี้

ไปชิมพร้อมกันเลยครับ
ร้านนี้ นะฮะ ร้าน นี้ครับ จะพาไปกินอะไร คะ
บอกว่ามาหัวหินต้องมานะครับ

ไปผ่านมาต้องมาแวะร้านหมูปิ้งนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ

ปีนะครับ ครับ สามสิบสี่ปี นี่นี่

เออ

เดียวครับ ลูกคนเดียวครับ ภรรยามี ลูกคนเดียวภรรยาก็คนเดียว

ใคร พี่จะไปรู้อะไรของเขา จะหาเรื่องทำไมเนี่ย ใช่ อ๋อไม่มีเหรอ เอ้าเราก็ถามนึกว่ามี
คุณเตรียมข้าวเหนียวแล้วด้วย

เออไม่มี มัน แทรกอะ เนี่ย เป็น เนื้อ ล้วน แต่ว่าหมู นุ่มๆนี่

ชิมก่อน ชิมก่อนครับคุณผู้ชม นุ่มอะนุ่ม ข้าวเหนียวอะคะ โอ้โหโอ้โห ร้อน โอ้ เออใช่ ใช่

คือลูกค้าในหัวหินทุกคนต้องรู้จักร้านลุงเป็นอย่างดี
และสิ่งสำคัญในชีวิตของลุงก็คือว่า
การได้ถวายหมูปิ้งให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

อันนี้ถือว่าสำคัญที่สุดในชีวิตลุงเลย

เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นฮะท่านท่าน

ข้าราชบริพารมาซื้อก่อนนะครับผม ค่ะ
ก็ถูกปากถูกใจนะครับผมครับ
ก็โทรศัพท์มาสั่งเลยครับผม อ๋อ

ก็สั่งไปเสวยในวังไกลกังวล

ก็เป็นที่ปราบปลื้มของครอบครัว

ครับผมเราก็รู้สึกรู้สึกภูมิใจไปด้วยนะ

โอ้โห อธิบาย ไม่ถูกเลย จะยังไงดี อ่า

ไปหาของอร่อยในตลาดหัวหินกันต่อดีกว่า

ไปเลยค่ะ ขอบคุณค่ะครับ

ไปมอบโชคให้กับแม่ค้าแม่ค้าแถวนี้ดีกว่า

ร่อยอะ ไม่รู้อะ

รู้สึกว่ามาหัวหินกี่ทีนะ

ใช่ค่ะจะจะจะเอาท่าเดียวกับท่านนายกไหม
ป้อนป้อน
ท่านายกคือไงท่านนายก ท่าลุงตู่ท่าลุงตู่ ท่าเดียวกันกับท่านนายก โอ้เดี๋ยวนะกล้องดูใหม่นะเข้าทางขวางเลยเมื่อกี้ ละลาย

ข้าวเหนียวเนี่ยถ้ามูลไม่ดีมันแฉะไง คืออะไรคะ ละมุนนีสีหัวหินมาก อร่อยมาก เอาอย่างนี้ดีกว่า อร่อยดีแบบนี้
นะฮะเวลาใครไปใครมาที่ตลาดหัวหิน
นึกถึงข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยต้องนึกถึงร้านนี้ อ่าเอามาคำถาม ร้านนี้ คำถามมี
อยู่ว่าอาหาร ครับ
ละมุนนีสีหัวหินมาก
แล้วต้องกินคือเมนูอะไรคะ อาหารพื้นบ้านอำเภอหัวหินที่ใครมาแล้วต้องกินคือเมนูอะไร?
ของข้าวของข้าว ไกด์ให้ไกด์ให้ มาหัวหิน ถ้ามาหัวหิน ต้องนี่เลยค่ะน่าจะเด็ดนะ หัวหินเป็นหิน อุตส่าห์ หอยไหมหอย มีหอย
พลอยแต่หอยติ หอยเสียบน้ำจิ้มมะละกอ หอย หอย หอยเสียบน้ำจิ้มมะละกอ หอยเสียบจิ้มมะละกอ ใช่แล้วค่ะ แม่ค้ามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ตังค์ได้พันเดียวนะ
ตอบผิดนะครับต้องยกข้าวเหนียวมูลแล้วก็มะม่วงให้กับทีม งาน อ๋อ เอาไปด้วย ไม่เอาแล้วกันให้พวกเรา กิจการ ค่ะ ไม่ ได้ ต้องเอาหนูไป ด้วย
หอยเสียบจิ้มมะละกอครับ อาหารทานเล่นของคนหัวหิน ใช้หอยเสียบตากแห้ง ปิ้งให้สุก ทานคู่กับน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหวาน โรยหน้าด้วยมะละกอดิบขูด รสชาติเนี่ยนะ อร่อยเลิศลึกล้ำคำเดียวไม่พอจริงๆนะ

รับไปเลย ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้รับไปเลยทันที หนึ่งพัน บาท
แต่ตอนนี้ขอไปพักความสนุกสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับพวกเขาและความฮาแบบนี้
เราเป็นคนหัวหินไหม เกิดที่หัวหินไหมลูก ค่ะ ค่ะ
เกิดตรงไหน ห้องที่เกิดหมายเลข เกิดโรงพยาบาลปาน แม่ห้องรวมห้องรวมห้องรวมค่ะ

ถามว่าหมูปิ้งร้านลุงแต่ขายราคาไม้ละเท่าไหร่คะ

ไม้ที่สาม หมูเยอะกว่าไม้ที่หนึ่งไหม
เท่ากันจ้า